ช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ตำรวจเพิ่งไปตรวจสอบในวันนี้นะครับหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกฟันคอเสียชีวิตนะฮะ
อยู่ที่เถียงนาแล้วคนที่ก่อเหตุก็คือเมียของเขาเอง
แต่คนก่อเหตุบอกว่าต้องฟังในมุมเขาหน่อยคือบอกว่าผัวเนี่ยติดทั้งยาบ้าติดทั้งเหล้า
แล้วชอบบังคับให้ไปซื้อยาบ้ามาให้เสพให้ไปซื้อเหล้ามาให้ดื่ม
เมื่อคืนก็บังคับอีกเอามีดอิโต้มาข่มขู่สุดท้ายเนี่ยเธอจะถูกทำร้าย
ก็พยายามต่อสู้แล้วแย่งมีดมาได้ก็ฟันไปกับหลับหูหลับตาฟัน
มันเข้าคอสามีพอดี ก็เลยเสียชีวิตอยู่คา ค่ะ
เถียงนาเลยตรงนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะ
หลังจากก่อเหตุแล้วเธอก็โทรไปหาตำรวจที่เป็นหลานชายผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่านี่ฆ่าผัวตายแล้วเขาก็มาตรวจสอบกันนี่นะครับ
เป็นเถียงนาอยู่ท้ายหมู่บ้านหนองย่าปล่องหมู่สิบสองตะบลหนองแวงอำเภอโศกพระ
ตำบลหนองแวงโศกพระนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายภัยทูลนะครับอายุห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าของเถียงนา เสียชีวิตในสภาพใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวนะครับ
ที่เหลือก็เปลือยเปล่านะมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคม
ที่ใต้หูขวานะครับแถวคอนะครับเป็นแผลชะกันเลย
แล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลอยู่เต็มบริเวณไปหมดนะครับ
ผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของนายไพทูลผู้ตายนะครับชื่อนางทัศนีหรือว่าชื่อเขียวนะ
ชื่อเล่นนะครับนี่ฮะอายุห้าสิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุแล้วกลับไปที่บ้านที่หมู่บ้านหนองแวงโศกพระ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาควบคุมตัว
พร้อมกับมีดอิโต้ที่ใช้ก่อเหตุนี่ฮะ คุมตัวไปดำเนินคดีที่
สพพลนะครับนี่คุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
วันนี้ตำรวจก็ ส่งศพนายภัยทูลไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
เพื่อจะดูผลการชนะสูตรอย่างละเอียดด้วยแต่เบื้องต้นก็คือมีบาดแผลที่
ใบหูแถวคอนะครับที่ถูกฟันเข้าไป
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านหนองย่าปล้องนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องของนายไพฑูรย์ผู้ตายด้วย
ที่วันนี้มาเก็บข้าวของมาทำความสะอาดเถียงนาที่เกิดเหตุ อยู่ริมนาตรงนี้นะครับ เถียงนาของนายไพฑูรย์
แล้วก็นี่ฮะที่เถียงนาตรงนี้ ยังมีเลือดติดอยู่นะครับ มีมีดมีปืนยิงนกอยู่แถวนั้นด้วย
มีชุดเครื่องเสียงที่เปื้อนเลือดนะที่ วางทิ้งไว้ด้วย ผู้ใหญ่บ้านหนองย่าปล่องผู้ใหญ่ดาหวัน บอกว่าเมื่อคืนนี้
ประมาณตีหนึ่งหลานชายที่เป็นตำรวจสายตรวจของสพพลโทรมาแจ้ง ว่านางเขียว
โทรไปบอกว่าฆ่าผัวตายที่ทุ่งนาอยากให้ไปตรวจสอบให้หน่อย
ก็เลยรีบไปหาญาติพี่น้องของนางเขียว ที่บ้านหนองแวงโศกพระหมู่หนึ่งแจ้งเรื่องให้ทราบ
แล้วก็มาพร้อมกับตำรวจสพพลมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอศพนายภัยทูลจริง
จากนั้น ญาติพี่น้องของนางเขียว ก็พาตำรวจนะฮะไปควบคุมตัวนางเขียวที่กลับไปที่บ้าน
ซึ่งตอนที่มาที่เถียงนาก่อนหน้านี้เนี่ยพบนายภัยทูลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับอยู่ที่เถียงนา คนที่ฆ่าผัวนี่เป็นเพื่อนของแก เลยบอกว่าฉันฆ่าผัว
แกก็เลยวิ่งออกมาวิ่งออกไปที่บ้านหนองแวงโศกพระ
กับพวกญาติญาติเขาก็เลยชวนกันมาดู
แต่เมียเขาบอกว่าไม่รู้จะตายไม่ตายแต่เขาไม่ได้บอกว่าตายนะ
เขาก็บอกว่าฆ่าพอดีเขาก็เลยชวนกันมาดู
ชวนกันมาดูก็มาเห็นว่าว่าตาย
ส่วนมากแกจะเป็นเรื่องยานั่นแหละ
แกติดยาอันนี้อันนี้พูดความจริงเนอะ
แกติดยาแล้วก็กินเหล้า แต่ปกติตอนก่อนๆนี้แกเป็นคนขยันดีมากเลยดิ
ดีพอมาหลังนี่แหละเห็นบอกว่าติดยา
ติดยาเมียก็รักเมียก็เมียก็บอกให้หยุดแต่แกก็ไม่ฟัง
แล้วทีนี้เมียก็มีคนเตือนบอกว่าให้เข้าหมู่บ้านอย่ามาอยู่กับมัน
แต่เมียก็ความเป็นเมียนะเขาก็ห่วงผัวเขา
เนี่ยผู้ใหญ่บอกเมื่อก่อนก็ดีมากเลยนะฮะ
แต่พักหลังผู้ตายนี่ไปติดยา ไปติดยาบ้านะครับ อืม
ท่านผู้ชมครับจากการสอบสวนของตำรวจนะครับ
พบว่านางเขียวผู้ก่อเหตุเขาอยู่กินกับผู้ตายนายภัยทูลเนี่ย
มานานหลายปีทั้งคู่สามีภรรยาก็ขยันช่วยกันทำมา
ส่วนมากจะมาอยู่ที่เถียงนาตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เพราะว่าเขามีไร่นาของเขาอยู่
แต่ช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนายภัยทูลไปติดยาบ้า
แล้วก็ติดเหล้าด้วย แล้วพฤติกรรมก็คือชอบบังคับ
ให้เมียก็คือนางเขียวไปซื้อยาบ้ามาให้เสพ

เป็นแบบนี้ทุกวันเวลาเมาก็ทำร้ายร่างกายเมีย
แต่เมียก็อดทนมาตลอดเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านบอก
เพราะว่าเขาก็รักผัวเขาพยายามบอกให้เลิก

เช้าเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
นายภัยทูลบังคับให้นางเขียวไปซื้อเหล้ามาให้ดื่ม
นางเขียวก็ไปซื้อมาให้เย็นบังคับเมียอีก
ให้ไปซื้อเหล้ามาอีกเมียก็ไปซื้อมาให้อีก
จากนั้นเขาก็ดื่มเหล้าไปร้องเพลงไป
ตกดึกทีนี้ เรียกเมียมาอีกนะ บอกว่า ให้ไปซื้อเหล้าซื้อยาบ้ามาให้อีก
แต่ทีนี้มันดึกแล้วเมียบอกโอ้โหมันจะไปยังไงไม่ไหว
แล้วตอนนั้นสามีเนี่ยยืนถือมีดอิโต้อยู่ในมือด้วย
พยายามพูดดีแล้วแต่สามีเนี่ยเงื้อมีดมาจะฟัน
เลยเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น
นางเขียวบอกถูกนายไพทูลเนี่ยตบก่อนทำร้ายร่างกายก่อน
ก็เลยพยายามต่อสู้แล้วแย่งมีดคืนมาได้
จังหวะที่นายภัยทูลล้มลงก็เลยหลับหูหลับตาฟันใส่เข้าไป
แล้วเห็นว่า สามีเนี่ยแบบนิ่งเงียบไปนะไม่มีสงไม่มีเสียงอะไรเลย
หันมาดูอีกทีเอ้ามีบาดแผลฟันเข้าที่คอ
เธอบอกเธอตกใจเธอก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้าน
แล้วก็โทรแจ้งหลานของผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจ
เขาก็มาตรวจสอบกันนะครับแต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะครับ
หลังจากสอบปากคำเบื้องต้นแล้วสพพลแจ้งข้อหากับนางเขียวก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แต่ผู้ต้องหาให้การภาคเศษยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่มีเจตนาในการฆ่าสามีนะครับตอนนี้ทางฝั่งของครอบครัวเขาก็มายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวไป
ในระหว่างการดำเนินคดีก็ต้องต่อสู้คดีกันต่อไป